ส่วนข่าวนี้ค่ะชาวบ้านรู้แต่เจ้าหน้าที่ไม่รู้

ชาวบ้านเขาส่งภาพมาให้นี่เอาภาพนี้มาให้นักข่าวดู
คุณนักข่าวดูสิเนี่ยมีบ่อน

เฉยๆหรือเปล่า ไม่ใช่สังสรรค์หรอกคุณ อันนี้ก็มองโลกในแง่ดี กันอยู่หรือเปล่า
เพราะอะไรรู้ไหมจุดเริ่มต้นคือนักพนันนะนะพอมาเล่นที่นี่แล้วเสียงดัง
เสียงดังมันก็ไปกวนชาวบ้านชาวบ้านเขาบอกเขารำคาญค่ะ
และที่สำคัญบ่อนนี้เขาบอกว่าเงินหมุนเวียนวันหนึ่งนะคุณผู้ชม
เป็นหลักล้านล้าน ใช่ค่ะคือมีเงินหมุนเวียนเป็นล้านล้าน อ๋อเหรอฮะ
และแถมที่สำคัญคนที่เป็นเจ้าของบ่อนเส้นใหญ่หรือเปล่า
เป็นคนที่มีอิทธิพลในพื้นที่หรือเปล่านี่ไงชาวบ้านเขาก็ถึงร้องเรียนมา
ชาวบ้านรู้แต่ทำไมตำรวจไม่รู้ ใช่ค่ะทีนี้ชาวบ้านอะ
ส่งภาพถ่ายเหล่านี้มานะภาพจากกล้องวงจรปิดนะคุณ
อ่านหนังสืออีท่าไหนอะคะคุณบุ๊คคะเนี่ยนักพนันสามสิบกว่าคนก้มหน้าก้มตา
ลุ้นไพ่กันค่ะแล้วก็มีนักพนันอีกเป็นสิบที่ยืนลุ้นกันอยู่เนี่ย
อยู่ตรงริมถนนกรอกในสิบห้าซอยลุงผลที่ตำบลทัพมาอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
เป็นพิกัดมาให้เลยนะฮะ บอกพิกัดละเอียดขนาดนี้ดิ
ฉันแค่ขาดอย่างเดียวที่จะบอกบ้านเลขที่นะคะคุณผู้ชม บอกเจ้าของบ่อนด้วยนี่
เขาบอกด้วยเจ้าของบ่อนเนี่ยเป็นเจ้าของร้านอาหาร
ชาวบ้านเขาเรียกว่าไงรู้ไหมเจ๊เจ๊จอจอจานแล้วกัน ครับ
แล้วก็เป็นคนที่มีอิทธิพลในพื้นที่นี้ด้วยค่ะ ใช่
ให้ช่วยตรวจสอบหน่อยนะฮะก็ได้รับแจ้งบอกว่า
เดี๋ยวจะลงพื้นที่ในการตรวจสอบข้อเท็จจริงครับ

นักข่าวของเราก็ถามค่ะถามไปที่สภ.เมืองระยองอีก
ปรากฏผู้กำกับประชุมอยู่เอาไม่สะดวกให้ข้อมูล
ว่าเลยไม่รู้เลยว่าหลังจากที่ลงพื้นที่ไปทันที

ใช่ คุณแล้วพอไปดูปุ๊บเนี่ยตรงเนี้ยถนนอะไรนะ ตามพิกัดนะนะ
ริมถนนกรอกในสิบห้าเนี่ยซอยลุงผลเนี่ยก็เจอนะ
เจอรถจอดอยู่เพียบเลยค่ะ ถามชาวบ้าน ครับ
ต้องถามชาวบ้านแบบชาวบ้านเขาไม่สะดวกที่จะเปิดเผยหน้าหรอก

แต่จะไปยุ่งทำไมยุ่งแล้วเดี๋ยวก็เจออิทธิพลมืด

เอาอบายมุขลุงไม่เอาเลยเอาอย่างเดียว
แต่ว่าไอ้ตรงนี้มันมันบ่อนไพ่นะ อ๋ออันนี้ไม่

บ่อนไก่ตรงนี้เยอะกว่าอีก โอ้ เยอะบอกเลย

ชาวบ้านรู้นักข่าวรู้นักข่าวลงก่อนตำรวจอีก
ใช่แต่ตำรวจติดประชุมไงเขาก็ติดภาระหน้าที่อยู่